ความคืบหน้ากรณีแก๊งทวงหนี้โหดค่ะ
ไปทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่ง
ที่จังหวัดปฐุมธานีด้วยการใช้ไม้หน้าสามเนี่ย
ตีเขานะจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ

คนในพื้นที่คาดว่าแก๊งทวงหนี้โหดนี้
น่าจะเป็นลูกน้องของเจ๊ขออภัยนะคะ
ของป้าร้อยล้านซึ่งเป็นคนปล่อยกู้ชื่อดังในพื้นที่
ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบหาอยู่นะคะ
แล้วจากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่อย่างไรก็ตามเขาบอกยังหวาดระแวงอยู่เลย
เพราะตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ

ชื่อว่านายเวียรพัฒน์คำพิรานนท์อายุหกสิบสามปีค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพคูคศปฐุมธานี

กลัวว่าคนร้ายเดี๋ยวจะกลับมาตีเขาซ้ำอีก
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายเวียรพัฒน์
เขาก็เล่าให้ฟังนะเอาแรกเริ่มเดิมทีเลย
ที่มาของการกู้เงินคือตอนนั้น
มีอาชีพขายข้าวผัดปูอยู่ที่ตลาดหน้าห้างสรรพสินค้า

ช่วงปีห้าแปดค่ะจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนขายเสื้อยืด
เลยตัดสินใจกู้เงินจากคนปล่อยเงินกู้
ในตลาดเขาเรียกกันว่าป้าร้อยล้าน
ใครอยากกู้แค่บอกเอกสารก็ไม่ต้อง
ค้ำก็ไม่ต้องมีแต่ถึงเวลาต้องจ่ายหนี้นะ
ร้อยล้านจะมาเก็บเงินที่หน้าร้านด้วยตัวเอง
ตัดสินใจคิดว่าต้องลงทุนแล้วล่ะ
น่าจะใช้จ่ายได้น่าจะใช้หนี้ได้
กู้ไปก้อนแรกค่ะ ห้าหมื่น บาท

ไม่นานก็ใช้หนี้พร้อมดอกเบี้ยไปบางส่วน

เงินธุรกิจไงมันต้องหมุนต่อ

ทีนี้พอยืมใหม่ส่งคืนพร้อมต้นบ้าง
บางครั้งก็ส่งแต่ดอกเริ่มขาดสนละ
ทุกครั้งไม่เคยมีปัญหาแต่ก็ส่งสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะคะ
จนกระทั่งปีหกหนึ่งคือสามปีถัดไป

บอกว่าไม่เอาแล้วดอกเบี้ยเนี่ย
ซึ่งตัวเขาเองบอกไม่มีเงินก้อน

บอกว่าถ้าไม่จ่ายนะจัดหนักแน่นอน
พอเขาบอกจะไปร้องศูนย์ดำรงธรรมป้าร้อยล้าน
ก็เดินออกไปเลยฟึดฟัดฟึดฟัดไม่พอใจ

เพราะป้าร้อยล้านไม่ได้มาเก็บเอง
ปกติมาเก็บเองไงไม่เคยไปจ่ายนะเวลา

บางทีเห็นไกลป้ากลับไม่มองหน้าอีก
ไม่พูดคุยด้วยไม่ถามอะไรเลย
จนกระทั่งสิบมีนาคมที่ผ่านมาเจอป้าจังค่ะ
ที่ตลาดนัดขายของอยู่ที่ลานจอดรถเซียรังสิต
และหลังจากนั้นถัดมาสองวันเท่านั้นเองค่ะ
มีคนร้ายเข้ามาทำร้ายร่างกายนะคะ
โดยหลังจากที่ปิดร้านขายของก็ได้ไปเข้าห้องน้ำ

ระหว่างที่กำลังเอื้อมมือไปสตาร์ทรถยนต์

ไม้หน้าสามตีเข้ามาแบบนี้ค่ะ

เขาบอกสลบคาประตูรถเลย
แต่โชคดีนะคะเขาบอกภรรยามาเห็นเหตุการณ์

คนร้ายได้ยินแบบนี้วิ่งหนีไปพร้อมกับความมืดค่ะ
ทำให้ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยฉุกเฉินสี่คืน
อาการเนี่ยหนักนะเลือดข้างในสมองค่ะ
แล้วก็นอนรักษาตัวต่ออีกสองเดือน
ถึงจะเริ่มพูดได้ลุกขึ้นเดินช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง
แต่ตอนนี้ศีรษะถ้าจะเห็นจากมุมด้านซ้าย
บริเวณบนหูนะจะยังมีรอยยุบอยู่เลย

คือแผลการผ่าตัดมันหายไปแล้วแต่อาการมันมีข้างใน

ใช่ใช่เขาบอกว่าพูดเนี่ยยังช้าอยู่เลย
ทุกวันนี้ยังหวาดระแวงเพราะเชื่อว่า
ป้าร้อยล้านมีเงินที่จะจ้างคนอื่น
มาทำร้ายร่างกายเขาได้ซ้ำอีกเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

แต่สี่วันเนี่ยที่ผมต้องใส่ซอตะโลรอเนี่ย
ลูกเมียผม ที่มายืนผมเนี่ย
ผมผมได้สัมภาษณ์หลายคนคนนักข่าวอะไรมาถาม

เพราะว่านึกภาพลูกเด็กอะ ไม่เห็นพ่ออย่างนี้
ใครมาทำแม่ผมมาทำพ่อผม
แล้วผมจะฟื้นหรือเปล่า
ผมจะดูครอบครัวผมได้ยังไง
การกระทำเนี่ยทำผมเลยฆ่าผมดีกว่า
ทางตำรวจนะคะเป็นผู้บังคับการ

โดยมีภาพคนที่ลงมือทำร้าย

จะติดตามตัวป้าร้อยล้าน

บางทีอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวก็ได้

แต่อย่างหนึ่งที่ต้องเรียกมาคุย

แต่เรื่องของการทำร้ายร่างกายเดี๋ยวดูอีกทีค่ะ